ส่วนวงการวอเล็กบอลนะครับเมื่อวานเราก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็ทีมยุวชนหญิงของเรานะครับก็สามารถคว้าแชมป์ได้ครับ
ซึ่งเจ้าภาพคือรัสเซียนะครับนัดสุดท้ายของสัปดาห์แรกที่เมืองเยคาเตนเบิร์กนะครับ
ทีมไทยชนะอาเจนติน่าไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบหก ประเดิม
เก็บสามแต้มแรกนะครับจากการลงสนามสามนัด
ต่อไปทีมไทยจะลงเล่น สัปดาห์ที่สองครับที่มาเกาะเจอกับเซอร์เบีย
วันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งปลื้มจิตถิ่นขาวกัปตันทีมชาติไทยนั้นก็พอใจในภาพรวมของการแข่งขันสัปดาห์แรกครับ
สัปนี้สัปดาห์นี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะคะ คือแมตช์แรกเราอาจจะ อืดๆ
อาจจะยังไม่แบบไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ
ก็แต่ว่าแมทที่สองแมทที่สามก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
คือสัปดาห์นี้ก็หมดไปแล้ว หลังจากนี้ก็คือต้องโฟกัสที่สัปดาห์ต่อไปแล้ว
โดยเฉพาะน้องออนุมา คือแสดงโชว์ศักยภาพได้ได้ได้ดีมาก
ที่ทีมยุวชนไทยนะครับทำผลงานได้ดีในการแข่งขัน ชิงชนะเลิศนะครับ
แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ยี่สิบที่จังหวัดนครปฐมครับ
โดยรอบชิงเมื่อวานนี้เอาชนะอินเดียไปสามเซตรวด ยี่สิบห้าสิบ ยี่สิบห้าแปด
และ ยี่สิบห้าเจ็ด ก็คว้าแชมป์ไปครองอีกสมัยครับ
นอกจากนี้ทีมยุวชนสาวไทยยังคว้ารางวัลนะครับ ส่วนบุคคลมาครองอีกสี่รางวัลประกอบด้วย
ชนกนันแสงวงบานนะครับหัวสาวยอดเยี่ยมแล้วก็มีวิรัญยุพาอินจันทร์
ตัวตบตรงข้ามหัวเสายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีจิดาภานาหัวหนองนะครับ
ตัวรับอิสระยอดเยี่ยมรวมถึงสุพัชชาคำตรารักษาเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าครับ
ทีมยุวชนไทยนั้นจะมีรายการสำคัญก็คือรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ครั้งที่สิบสองซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายเท้าสด
จากจังหวัดนครปฐมนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
โดยไทยนั้นอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงครับ ไปดูศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพกันบ้างนะครับ
ก็ติดตามกันได้กับศึกนี้ครับ ในวันนี้ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไป
อดีตแชมป์ลุมพินีจะลุ้นคว้าแชมป์โลกของวันซูเปอร์ซีรีส์
เป็นคนแรกนะครับดวนกับทางเซอร์จิโอวิลเซนจากเนเทอร์แลนด์
รวมถึงยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับรวมแล้วก็สิงห์ทองน้อยปเตรกุลเนี่ยยอดมวยนะครับ
มาลองเคาะสนิมบ้างในการแข่งขันมวยไทยสามยก
ยอดแสนไกลก็ตอนแรกประกาศเลิกชกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคู่เอกเน้นย้ำนะครับในรุ่นตอมเวทหญิงแองจิล่าลีขวัญใจเจ้าถิ่นจาก
เปิดโอกาสให้เบยาโมโกชินะครับผู้ท้าชิงจากญี่ปุ่นเนี่ย